ให้ไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะที่บ้านโป่งราชบุรีนะคะคือคนในครอบครัวบอกว่าไม่ไหวแล้ว
ผู้หญิงคนนี้ค่ะอยู่ดีก็มีอาการกรีดร้องแล้วก็ร้องแบบจนคนในบ้านไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะ
นิมนต์พระมาก่อนแล้วพาไปหาคุณหมอตามหลักวิทยาศาสตร์ปกติก็แล้วไม่หาย
อยากจะให้หมอปลามาช่วยหน่อยไปดูอาการของเธอกันก่อนค่ะ
นี่คือคนในครอบครัวถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
น้องกุ๊กไก่อายุสิบหกค่ะ
เรียนอยู่มสามมีอาการกรีดร้องแบบนี้ค่ะ
แบบนี้ว่าให้ออกไปออกไป

เมื่อสักครู่นี้พอพระพุทธรูปมาอยู่ที่ศีรษะ

แล้วก็ค่อยเงียบลงแบบนี้ค่ะ
นี่ฮะสุดท้ายหมอปลาก็เดินทางไปที่บ้านนะครับ

คือพอไปถึงเนี่ยหมอปลาเห็นตัวบ้าน
บอกเอ๊ะทำไมสร้างบ้านสองหลังแยกกัน

มันทำให้คนในครอบครัวนี้แตกแยกพลัดพราก
ซึ่งพ่อน้องกุ๊กไก่บอกว่าก็จริงนะ

ห้องน้องกุ๊กไก่ก็ไม่มีอะไรห้องพ่อกับแม่หมอปลาก็ไม่มีอะไร
ไปถึงห้องพี่ชายน้องกุ๊กไก่
หมอปลามีอาการน้ำมูกน้ำตาไหลจะอาเจียนเลยนะครับ
เลยต้องบอกให้พี่ชายน้องกุ๊กไก่เนี่ย เอาของบนหิ้งพระมาให้ดูหน่อย
ห้องไหนฮะห้องพี่ชายน้องกุ๊กไก่
นี่ฮะ

นี่ เอาออกเลย
หมอปลาก็เลยหยิบมาดูทีละองค์เลยพระเนี่ย
ก็ไปสะดุดมีอาการมากที่พระผงองค์หนึ่งลักษณะ
สีดำเทาอยู่ตรงกลางเนี่ยจะอยู่ตรงพระผง
นะฮะหมอปลาบอกใช่เลย

มีวิญญาณอยู่จุดดำที่เห็นเนี่ยเป็นมวลสารของวิญญาณ
มีดงมีดินอะไรที่แบบมาจากสถานที่ไม่ดีเนี่ยมาปะมาปน

มีพระบูชากราบไหว้เหมือนกัน
แต่ตรงนี้เขามีอาการจริง หลวง
หมอปลาบอกว่า มีวิญญาณแน่นะ
ให้พ่อน้องกุ๊กไก่เนี่ยเอาแว่นมาส่องดูเนี่ย
พระผงองค์นี้เนี่ยมีจุดดำอยู่ตรงกลางจริง
แล้วลูกชายได้มาจากงานปิดทองฝั่งลูกนิมิตร
ตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะครับ
คือพ่อหมอปลาพ่อของน้องกุ๊กไก่เขามีอาชีพเช่าบูชาพระเครื่อง
หมอปลาก็เลยให้น้องกุ๊กไก่เนี่ยกำพระองค์นี้ไว้ในมือนะครับ
ให้ลองกำดูก็ไม่ไม่มีอาการอะไรนะนะ
ก็บอกงั้นนั่งเหยียดขาสิแต่ไม่ต้องกำพระผงองค์นี้
รู้สึกอะไรไหมน้องก็ไม่รู้สึก
นี่หมอปลาเอามือไปจับเส้นผมน้องบอกเย็นเย็นชาที่ปลายขา
พอปล่อยมือไม่มีอาการ
หมอปลาก็เลยเดินอ้อมไปข้างหลังน้องกุ๊กไก่แบบไม่รู้ตัว
ปรากฏน้องมีอาการแปลกนะฮะ
อยู่หลับตาร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้ตัว
หมอปลาบอกวิญญาณมันเข้าสิงร่างน้องแล้ว
วิญญาณมาจากพระผงที่ให้กรรมนั่นแหละ กุ๊กไก่หนูร้องไห้ทำไม กุ๊กไก่ได้ยินพี่ป่ะ หนูเป็นอะไรจ๊ะหนูชื่ออะไรน่ะ นี่ฮะ
หลังจากที่หมอปลาบอกผีมาเข้าอีกแล้วต้องเอาพระมานะครับ
หมอปลาก็เลยให้ญาติเนี่ยเอาครกหินมาเลยนะครับ
บอกต้องทำลายแล้วพระผงที่มีมวลสารผสมของวิญญาณผีตายโหง
หรือว่าที่ดินเจ็ดป่าช้าเนี่ยนะครับ เพราะวิญญาณเนี่ยกลัวหลวง พ่อเปิ่น นะ มันไม่สมค
หมอปลาก็ บอกต้องทำลายพระผง แต่ขอยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่นะฮะ
เดี๋ยวคนที่ บูชาพระพระเครื่องพระผงจะไม่สบายใจแต่ต้องการช่วยน้องจริง
นี่ฮะ ตอนตำนี่ก็น้องกุ๊กไก่ก็ร้องตลอดเวลาเลยอะ
พอเสร็จเรียบร้อย หมอปลาก็เลยไปทำน้ำมนต์นะ
เอามาปะมาพรมมารดให้น้องกุ๊กไก่
พอน้องกุ๊กไก่ได้สติเนี่ยก็ให้ดื่มน้ำมนต์
พอดื่มน้ำมนต์เสร็จเนี่ย ให้เอาไปอาบด้วยอาบให้น้องที่หน้าบ้าน
น้ำมนต์ที่เหลือก็ไปปะพรมรอบบ้าน นี่ฮะ
น้องกุ๊กไก่เนี่ยพอทำพิธีเสร็จบอกไม่รู้สึกตัวเลยนะฮะ

ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหมอปลาเนี่ยทำอะไรบ้าง
ก่อนที่จะหมดสติไปนะ
ส่วนพ่อเนี่ยมีอาชีพเช่าบูชาพระเครื่องนะครับ
บอกว่าตัวเองก็เชื่อแบบที่หมอปลาบอกอะนะ
เกี่ยวกับเรื่องของมันมีพวกดินเจ็ดป่าช้าหรือว่ามวลสารวิญญาณเนี่ย
ปะปนมาในพระผงองค์ที่ลูกชายเนี่ยมีไว้ในหิ้งพระที่บ้าน
น่าจะเกิดจากมวลสารเพราะการที่ผมสะสมพระมาเนี่ย
ผมก็จะรู้ว่ามวลสารนี้ทำจากกระดูกผงควายกุมาร
ตำปูเจ็ดประชา และผงกระดูกผงขี้เถ้าอะไรเงี้ยผง

มันจะสร้างความเข้มขังให้กับคนที่บูชา
แต่ผลลัพธ์มันอาจจะมียังไง
มันไม่สมควรอย่างยิ่งที่เราจะเอาเถ้ากระดูกหรือดินเจ็ดป่าช้าเนี่ย
มาทำเป็นเครื่องรางของขลัง

ซึ่งมันไม่มงคลตั้งแต่ความคิดคนอยู่แล้ว
ย้ำนะครับ ผมนับถือศาสนาพุทธนะ
เราไม่ได้ลบหลู่ในสิ่งที่พวกคุณกำลังคิดกันอยู่
แต่วันนี้เรามาช่วยเหลือเคสน้อง ที่ โดนวิญญาณกระทำ
โดยสิ่งของสิ่งนั้นน่ะเราก็ไม่รู้ว่าไอ้เจตนาของคนที่มันทำขึ้นมาเนี่ย
เอาของอัปมงคลมาใส่ในเครื่องรางเนี่ยเขาคิดอย่างไร อะ ก็อย่างที่หมอปลาเขาบอกนะฮะ ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละท่าน อืม ค่ะ